กำหนดให้พระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเข้ามอบตัว
หลังจากที่สารได้อนุมัติออกหมายจับในวันนี้

ในขณะที่ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
วัดพระธรรมกายก็เปิดเผยนะครับ
ว่าขณะนี้คณะสงฆ์และฝ่ายกฎหมายของทางวัด
กำลังหารือเพื่อกำหนดแนวทางหลังจากนี้
ซึ่งคณะสงฆ์และศิษยานุสิตยังคงเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของพระธรรมชโย
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน

รายงานจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ วัดพระธรรมกายออกมายืนยันนะครับว่าถึงแม้ศาลอาญาจะอนุมัติหมายจับพระธรรมชโยแล้วนั้นแต่สถานะของท่านขณะนี้ยังคงดำรงสมณเพศอยู่ครับเนื่องจากคดีนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดครับ พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดธรรมกายเปิดเผยภายหลังศาลอาญารัชดาออกหมายจับพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดตามที่กรมสอบสวนค
หรือ ดี เอส ไอ ยื่นคำร้องในคดีรับเช็คบริจาคจากอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ใดในของวัดซึ่งจะต้องมีการประชุมหารือร่วมกัน
ระหว่างคณะสงฆ์และฝ่ายกฎหมายของวัด

ขณะนี้ยังคงดำรงสมณเพศอยู่
และดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพยานมหาหมุณี

เป็นหมายจับให้รับทราบข้อกล่าวหาไม่ใช่หมาย

โดยส่วนตัวอยากจะขอความเป็นธรรมจากดีเอสไอ

วัดธรรมกายได้ให้ความร่วมมือกับทางดีเอสไอ
เป็นอย่างดีแต่กลับไม่มีการส่ง

จริงวัดมีท่าทีให้ความร่วมมือ กับทาง ดี เอส ไอ

ก็เจอฝ่ายกฎหมายให้ข้อมูลตลอดเลย
เอกสารต่างเนี่ยก็ประสานงานกันตลอดสองปีที่ผ่านมาแล้วก็
ก็จะไปพูดคุยไปขอข้อมูลแล้วก็ให้ความร่วมมือกันมาโดยตลอด
ที่ผ่านมาแล้วก็ที่สำคัญคือ อาการอาภาษณ์ท่านเนี่ยท่าน
ก็หนักจริงจริงที่ที่ชี้แจงไปเนี่ย
ทุกท่านมองว่าเหมือนกับโหทำไมป่วยเยอะขนาดนั้น
แต่ว่าท่านก็ทนเอาปฏิบัติศาสนกิจไป
แต่ว่าก็อย่างที่ทราบว่า ด้วยการอาภาษณ์หนักอย่างนั้นก็ไม่สามารถมา
ส่วนความเคลื่อนไหวของวัดธรรมกายนั้นขณะนี้ผ่านไปกว่าห้าชั่วโมงแล้วนะครับ
สารอาญาอนุมัติหมายจับบรรยากาศขณะนี้ยังคงเป็นไปตามปกติ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้น
และในส่วนของการประกอบศาสนพิธีต่างนั้นยังคงเป็นไปตามปกติเช่นเดียวกันครับ
ภายหลังจากนี้เราต้องมาติดตามท่าทีจากวัดพระธรรมกายนะครับ

ซึ่งเบื้องต้นนั้นทราบว่าจะมีการประชุมร่วมกันในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกา
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ